คุณผู้ชมคะวันนี้สิบหก กันยาอีก สามวันนับถอยหลัง ครับเออ
จะถึงวันที่ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม

แล้วบอกจะมีการค้างคืนยี่สิบจะเดินทางไปที่ธรรมเนียบ

ต้องดูด้วยว่าเป้าหมายการชุมนุมอยู่ที่ตรงไหน
และอีกอย่างหนึ่งคือท่าทีของฝากฝั่งรัฐบาล
ท่าทีของนายกสิ่งหนึ่งที่นายกให้สัมภาษณ์เมื่อวาน
คือนายกบอกว่าอย่ากดดันในเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ

ยังเป็นประเด็นที่อย่างที่คุณน้ำแข็งบอก

สถานการณ์จะไปถึงไหนยังไง

และก่อประเด็นจับประเด็นเป็นเรื่องๆไปครับ
เพื่อจะได้ไม่ติดตามจะได้ติดตามข่าวแบบไม่สับสน
เอาเรื่องคนที่มาชุมนุมก่อน
มีรายงานข่าวตรงกันหลายกระแสคนจะเยอะครับ

เขาประเมินว่าประมาณสักไม่ต่ำกว่าห้าหมื่น
ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยเขาประเมินจาก
ที่เขาไปเซอร์เวย์ฝ่ายทหาร
ฝ่ายกรมนฝ่ายตำรวจฝ่ายของรัฐทั้งหลาย
เขาก็มีวิธีการที่จะสำรวจอยู่

ถึงห้าหมื่น ถึงห้าหมื่นก็ถือว่าเยอะ
ฉะนั้นนี่เรื่องจำนวนคน
เรื่องที่สองเรื่องสถานที่ชุมนุม
ยังเป็นประเด็นอยู่ว่า ตกลง ธรรมศาสตร์
จะเปิดเวทีให้ชุมนุมหรือไม่

ทั้งสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งอาจารย์แก้วสรร
ติโพธิฝ่ายหนึ่งสุชาติสวัสดีศรี
ยกคณะกันไปทั้งสนับสนุนและคัดค้าน

เขายืนยันแล้วครับล่าสุดเนี่ย
เขาจะใช้เวทีใหญ่ที่สนามหลวง

แล้วก็ใช้เวทีเล็กในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

อธิการบดีจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ

เรื่องเป้าหมายหมุดหมายของผู้ชุมนุม
อันนี้เราก็รู้ตรงกันว่า

ให้เวลาหนึ่งเดือนก็คือเดือนตุลา

วันที่สิบเก้านี้จะเป็นการซ้อมใหญ่

หลายเวทีเป็นร้อยกว่าเวทีแล้วนะครับ

เขามาแจ้งความประสงค์

แล้วจะนัดชุมนุมให้ใหญ่ขึ้น

เดือนตุลาคมก็จะเป็นเดือน
เรียกว่า เป็นเดือนประหลาดที่ว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญ

มันไปลงล็อกเอาเดือนตุลา

เราดูท่าทีของนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีพูดถึง
การชุมนุมของนักเรียน
เยาวชนนิสิตนักศึกษา

ปรณีประนอม ผ่อนปลน

ผมคิดว่าประโยคนี้เป็นประโยคทอง

ตัวผมไม่กลัวอยู่แล้วว่าจะอยู่หรือไป
ตัวผมไม่กลัวอยู่แล้วว่าจะอยู่หรือไป

พูดถึงน่าจะพูดถึงเรื่อง
ที่เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จโดยเร็ว

อย่ากดดันในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
อย่ากดดันในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้
ต่อมาที่จะต้องตามประเด็นก็คือว่า
สิ่งที่นายกกังวลมากที่สุดตอนนี้
ท่านย้ำเรื่องนี้หลายรอบแล้วครับ
ตูเบรกห้ามปะทะม็อบเป็นหัวข่าวไทยรัฐเมื่อเช้า

ให้คอยระวังมือที่สาม
เพราะว่าหลายเรื่องในอดีตที่มันเป็นเรื่องวิกฤต

เพราะว่ามีการเผชิญหน้า
เพราะว่ามีมือที่สามเข้าไปเกี่ยวข้อง

ถัดมาประเด็นที่นายกขอร้องก็คือ
ว่า ขอให้ทุกคนช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
ฉะนั้นถ้าเราจับไฮไลท์ของทั้งฝ่ายผู้ชุมนุม
และไฮไลท์ของฝ่ายนายกรัฐมนตรีแล้วมาถอดรหัสดูก็จะสรุปความว่า
ฝ่ายเรียกร้องเขาขอให้ฝ่ายรัฐบาลตอบสนองข้อเรียกร้องสองสามข้อ

เรื่องให้หยุดสืบทอดอำนาจ

ฝ่ายรัฐบาลนายกเรียกร้องให้ช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ให้ผ่านไปได้ด้วยดี
คำถามก็คือว่า ถ้าช่วยกันประคับประคองให้สถานการณ์ผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ว่าไม่มีการตอบสนอง ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ฉะนั้นคำพูดของนายกที่บอกว่า ตัวผมไม่กลัวอยู่แล้วว่าจะอยู่หรือไป
อันนี้น่าคิดว่ามันจะนำไปสู่จุดนั้นไหม
นายกกำลังคิดอะไรอยู่
มีคำถามข้ามช็อตไปอีกว่า ถ้าถึงที่สุด
ถ้าถึงที่สุด จะเป็นช่วงเดือนกันยายนคราวนี้หรือเดือนหน้านายกประกาศลาออก

มีคำตอบมีความที่เป็นไปได้สองสาม สองสามทางออกสองสามช่องทาง
ช่องทางที่หนึ่ง นายกรัฐมนตรีลาออก
แล้วรัฐสภาทั้งสสสว โหวตกลับมาเป็นนายกใหม่
เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเป็นไปตามรัฐธรรมนูลนี้สวยังโหวตเลือกนายกอยู่

คือพลเอกประยุทธ์ประกาศลาออก
แล้วประกาศเจตนารมณ์ตามมาเลยว่า

แล้วส่งสัญญาณไปถึงสวสองร้อยห้าสิบคน
ว่าสวไม่ต้องโหวตให้ท่านกลับมา
คือท่านไม่เอาแล้ว พอแล้ว

เขาจะเลือกคนที่เสียงสอสอส่วนใหญ่เห็นด้วย
ว่าจะให้ใครเป็นนายกรัฐมนตรี

หรือสวโหวตตามเสียงข้างมากของสส.
ก็จะได้นายกรัฐมนตรี

แต่ว่าแล้วแต่จะแข่งขันก็เป็นไปตามระบบประชาธิปไตยในรัฐสภา

นายก ส่งสัญญาณถึงสวอย่างที่ว่าแล้วนั่นแหละ

นายกคนใหม่รัฐบาลใหม่
เข้ามาแล้วก็สนับสนุนให้เดินหน้า

จะแก้กันในสภาบางส่วน
หรือว่าไปแก้มาตราสองห้า
เพื่อให้มีการ เอาสสรมาร่างรัฐม

ประเทศชาติจะบอบช้ำน้อยที่สุด

สถานการณ์การชุมนุมการเรียกร้อง

และเกิดวิกฤตในบ้านเมืองเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง
ยังไม่มีครั้งไหนเหมือนครั้งนี้
ที่ว่ายังไม่มีครั้งไหนเหมือนครั้งนี้
เพราะครั้งก่อนก่อน การเมืองจะยุ่งวุ่นวายยังไงก็ว่าของการเมืองไป
แต่เศรษฐกิจไม่มีปัญหา
เศรษฐกิจมันเดินได้โดยตัวของมันเอง

เดินด้วยด้วยความแข็งแกร่งของระบบราชการ
แต่ว่าคราวนี้ เราเจอปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจหนักหน่วงที่สุด
และกำลังจะหนักหน่วงจนคิดว่า เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน
ฉะนั้นถ้าสถานการณ์การเมืองบอบช้ำและซ้ำเติมเข้าไปจนกระทั่งเอากันไม่อยู่
ลองนึกดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
แน่นอนสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่ากระบวนการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจ
ที่กำลังมีปัญหากันอยู่ขณะนี้ มันจะไปไม่รอด
เศรษฐกิจจะล่มสลายมันจะกู้ไม่ได้มันจะไม่ฟื้น
และประเทศชาติทั้งประเทศคนไทยทั้งทั้งหมด จะเดือดร้อนชนิดที่ว่าเราไม่เคยเจอมาก่อน
นี่คือสิ่งที่ทุกฝ่ายต้องคิดตรงกันครับ
ทุกฝ่ายต้องคิดตรงฝ่ายที่อยู่ในอำนาจฝ่ายเรียกร้อง ต้องคิดให้ตรงกัน
ถ้าไม่เห็นแก่เศรษฐกิจและคิดจะเอาชนะกัน บ้านเมืองเสียหาย
คนไทยทั้งประเทศจะเดือดร้อน วิกฤตเศรษฐกิจจะทำให้ โรงงานปิดตัวมากขึ้น
ธุรกิจย่อยยับอับปางมากขึ้นคนไม่มีงานทำมากขึ้นคนตกงานมากขึ้นคนไม่มีอันจะกินมากขึ้น
อัตราการขยายตัวของอาชญากรอาชญากรรมจะตามมาเยอะแยะแล้วเอากันไม่อยู่
ฉะนั้นวันนี้ทั้งฝ่ายผู้มีอำนาจและฝ่ายที่เรียกร้องขอให้คิดถึงเรื่องนี้ให้มาก
แล้วไม่งั้นแล้วคนไทยทั้งหลายจะพลอยลำบากไปด้วย
เอาละครับก็เปิดสัปดาห์มาด้วยการขีดเส้นใต้เรื่องนี้
ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์วันนี้วันพุธเหลือเวลาอีกสองวัน คอยดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะครับเรื่องการเมืองเป็นเรื่องที่น่าติดตามนะฮะ